เรามาดูศึกต่างสายพันธุ์หน่อยนะครับ
ฝั่งซ้ายให้เป็นตุ๊กแก่

มันเอาไปหมดตัวเลยอะแม่

งูเขียวจะกินตับตุ๊กแก่

แต่ที่ไหนได้พ่อรอดทั้งตัวเลย

ผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่า
ตุ๊กแกแค่มุดไปกินตับงูเขียว
ตอนเด็กเราจะโดนหลอกไงเดี๋ยวตุ๊กแกมากินตับนะ

เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดว่า
ตอนแรกเนี่ยตุ๊กแกจะมุดไปกินตับงูเขียว
เดี๋ยวคงออกมาสุดท้ายงูเขียวจ้า
กลืนตุ๊กแก่ทั้งตัวหายลงไปในท้องเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายมันก็เลื้อยหนีในพุงก็มีตุ๊กแกด้วยนะคะ
บอกว่ารอบที่แล้วตัวเงินตัวทองรอบนี้งูเขียวกินตุ๊กแก่
ต้องเข้าแล้วล่ะงวดนี้วันนี้สินะ
พร้อมกับลงเลขที่บ้านให้เลขที่บ้านอะไรล่ะ
ชาวเน็ตบอกว่าเอาเลขที่บ้านมาก่อนเดี๋ยวใครแพ้ใครชนะว่ากันเลขที่บ้าน

ใช่เลขที่บ้านหนึ่งร้อยหกสิบแปดหมู่เจ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานจ้า
สรุปไหมมีข้อสรุปไหมตกลงคุณตุ๊กคุณยังอยู่ไหม

รู้แค่นี้เพียงพอ นะฮะ ครับผม ฉีกทุกตำราครับ